ไปดูเรื่องราวของนักกีฬานะครับที่น่าสนใจคือเริ่มเล่นจากการ เล่นกีฬาเทควันโดนะครับ
แต่สุดท้ายเปลี่ยนผันนะครับไปเล่นกีฬาวูซูนะครับ
จนประสบความสำเร็จในกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ไปติดตามได้จากรายงานครับ
อีกหนึ่งนักกีฬาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด พัทลุงเกม
นั่นคือสุวิสรารอดพ้นนักกีฬาวูซูหญิงจากจังหวัดชนบุรี
ที่สามารถคว้าไปถึงสี่เหรียญทองจากห้าประเภทที่ลงทำการแข่งขัน
น้องพันธุ์ สุพิศรารอดพ้น เริ่มต้นเส้นทางสายกีฬาจากการเล่นเทควันโดเมื่อตอนอายุ สิบเอ็ด ปี
โดยเจ้าตัวสามารถคว้าเหรียญทองได้ทันทีจากการแข่งขันครั้งแรกในรายการเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
แม้จะประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงแข่ง
แต่น้องพันธุ์ตัดสินใจหยุดเส้นทางนักกีฬาเทควันโดไว้แค่สองปี

เนื่องจากรู้สึกว่ามีความท้าทายมากกว่า
ซึ่งการลงแข่งขันครั้งแรกในกีฬาวูซู
ก็คว้าเหรียญทองแดงในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ที่สามสิบสามชุมพรระนองเกมได้สำเร็จ

น้องพันธุ์ต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ตัดสินใจกลับมาลงแข่งขันอีกครั้ง
ก็มีปรึกษาค่ะว่าจะให้ลงเต็มไหม

เพราะว่าตอนนั้นยังเหลืออีกหนึ่งอีเวนต์ที่จะต้องลง

คือเหมือนว่าแต่เขาก็อยากให้ทำเต็มที่เพราะว่าแบบว่ามันมาแล้ว
หนูก็เลยทำใส่เต็มที่
แล้วก็มันก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้น
แล้วคราวนี้หนูก็เลยไป รักษา
หลังจากที่แข่งเสร็จค่ะ
สำหรับในการแข่งขันกีฬาวูซูที่จังหวัดพัทลุง
น้องพันธุ์สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม

ซึ่งถือเป็นการคว้าเหรียญทองได้มากที่สุด
ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติตลอดสองครั้งที่ผ่านมา
จนได้โล่รางวัลนักกีฬาหญิงดีเด่นไปครอง
และถือเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวที่ได้รางวัลนี้อีกด้วย

เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้รับถ้วยนักกีฬาดีเด่นด้วย
ก็รู้สึกภูมิใจมาก อยากไป
อยากเป็นทีมชาติแล้วก็อยากไปแข่งที่ซีเกมเหมือนกันค่ะ
อยากลองไปต่างประเทศสักครั้งลองไปสนามอื่น
แล้วก็อยากไปเก็บประสบการณ์ค่ะ
ตอนแรกนะครับน้องก็มีความตั้งใจ
แต่ว่าคือมาเป็นเด็กใหม่เนี่ยเราก็ต้องมองหาจุดเด่นของเขาก่อนครับ
ในอนาคตเราก็พยายามอยากจะให้น้องได้ติดโอกาส
ติดซีเกมหรือติดทีมชาติ
คืออยากจะผลักดันให้น้องเขาได้ไปถึงทีมชาติครับ

จากภาพรวมดังกล่าวที่ผ่านมาของน้องพันธุ์
แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทตั้งใจฝึกซ้อม
บวกกับการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวและแน่วแน่
ทำให้มีโอกาสที่จะลุ้นติดทีมชาติไทยในอนาคต
เพื่อไปแข่งขันในมหากรรมซีเกมเอเชียนเกม